การชุมนุมครั้งก่อนเนี่ยนะคะที่มีสื่อมวลชนสองคนถูกกระสุนยางของตำรวจที่ควบคุมสถานการณ์เนี่ยนะคะ
วันนี้ศาลแพ่งสั่งไม่คุ้มครองชั่วคราวนะคะสองสื่อมวลชนที่ถูกตำรวจยิงกระสุนยางโดยบอกว่าไม่ปรากฏว่าตำรวจจงใจทำใส่นักข่าวโดยเฉพาะนะคะ
แพ่งได้พิจารณาพยานหลักฐานแล้วมีคำสั่งสรุปใจความค่ะบอกว่าที่โจทย์ได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่ง
ห้ามตำรวจที่ควบคุมฝูงชนใช้อาวุธปืนยิงกระสุนยางใส่โจทย์ทั้งสอง
สื่อมวลชนอื่นและประชาชนนั้นพิจารณาว่าพรบการชุมนุมพุทธศักราช
กำหนดไม่ให้ใช้พรบดังกล่าวในระหว่างเวลาที่มีการประกาศใช้พรกฉุกเฉินแต่การใช้อำนาจดังกล่าวไม่
ความเสียหายที่จะเรียกร้องค่าเสียหายจากทางราชการหากมีการใช้อำนาจของรัฐเป็นไปโดยไม่สุจริตเกินสมควรแก่เหตุ

ตำรวจย่อมมีอำนาจในการสลายชุมนุม
ด้วยวิธีการที่เหมาะสมตามสถานการณ์
เพราะฉะนั้นกรณีใดมีความจำเป็น

ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ความรุนแรงของผู้ชุมนุม
และเหตุการณ์อันอาจเกิดขึ้นในแต่ละครั้งไป
ทั้งข้อเท็จจริงตามทางไต่สวน
ไม่ปรากฏว่าตำรวจจงใจกระทำ
บุคคลที่ทำหน้าที่สื่อมวลชนเป็นการเฉพาะ

ซึ่งไม่ได้กระทำการฝ่าฝืนต่อกฎหมาย
ถูกเจ้าพนักงานตำรวจยิงด้วยกระสุนยาง
ได้รับความคุ้มครองตามประมวลกฎหมายอาญา
โดยสารไม่จำเป็นต้องสั่งคุ้มครองชั่วคราว
พิพากษาตามคำขอดังกล่าวอีกนะคะ

ใช้ความระมัดระวังในการปฏิบัติหน้าที่
ควบคุมการชุมนุมและสลายการชุมนุม
โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของโจทย์ทั้งสองและสื่อมวลชน
ภายใต้หลักเกณฑ์และแนวทางการปฏิบัติงานของสื่อมวลชนค่ะ